คุณผู้ชมครับ กี่เมามาแล้วตั้งแต่ต้นรายการที่เกิดอุบัติเหตุ
ที่เกิดความเสียหายที่เกิดความสูญเสียข่าวต่อไปนี้เป็นอีกเมาหนึ่ง
น้องสาวแทงพี่ชายเพราะทนไม่ไหวแล้วที่พี่เนี่ย
ทำแบบนี้มายี่สิบปีแล้วทำอะไรคือเมาแล้วทำร้ายพ่อแล้วทำร้ายแม่
มค่ะ เธอบอกเธอไม่ไหวแล้วจริง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตะบนภัยศาลอำเภอประโคนชัยนะครับ
ที่เกิดเหตุนะครับเป็นหน้าประตูครัวพบศพนายสิงห์ทองอายุห้าสิบห้าปี
นอนคว่ำจมกองเลือดอยู่สภาพศพเบื้องต้นถูกของมีคม
แทงจากด้านหลังทะลุราวนมซ้าย จากการสอบถามนางสาวสิยานี
อายุสี่สิบหกปีคนก่อเหตุเป็นน้องสาวแท้นะนะฮะ
ให้ข้อมูลกับตำรวจบอกว่าสองทุ่มของเมื่อวานนี้คุณตำรวจ
นะฮะตอนที่เกิดเหตุนี่แหละเธอเนี่ยกำลังทำกับข้าวอยู่ในครัว
เห็นพี่ชายเมานะฮะถือมีดอิโต้มาจะเข้าไปฟันพ่อที่ป่วยติดเตียงนะ
พ่อนี่ป่วยติดเตียงนะแม่ก็เดินไม่ไหวเดินลำบาก
พยายามจะหนีเข้าบ้านนะฮะส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือนะ
พ่อกับแม่น่ะเธอทนนะครับทนทนไม่ไหวนะฮะ
ถือมีดที่ทำกับข้าวนั่นแหละวิ่งเข้ามาห้ามแล้วก็ขู่พี่
ว่าอย่าทำร้ายพ่อนะพี่ซึ่งตอนนั้นเมาอยู่หันกลับมา
คราวนี้จะทำร้ายเธอแล้วมีการกอดรัดฟัดเหวี่ยงชุนละมุนกันอยู่
ยอมรับว่าไม่รู้แทงไปตอนไหนล่ะไม่รู้แทงไปตอนไหน
พี่ชายล้มฟุบไปต่อหน้ามารู้อีกทีนะฮะ
แม่แทงเข้าชายโครงทะลุคั่วหัวใจเลย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
เธอบอกเธอไม่ได้ตั้งใจแต่เกิดจากความคับแค้นใจมานานกว่า
ยี่สิบปีคุณผู้ชมพี่ชายเนี่ยทำร้ายพ่อทำร้ายแม่
เป็นประจำเวลาที่เมาสุรานางมาลาอายุเจ็ดสิบสามปี
แม่ของผู้ก่อเหตุและเป็นแม่ของผู้เสียชีวิตนะฮะ
เล่าบอกว่าลูกเนี่ยลูกชายเนี่ยเป็นแบบนี้มานานแล้วนะ
เคยมีเมียก็ต้องเลิกเพราะอยู่กันไม่ได้ล่ะ
เวลาเมาจะหาเรื่องแล้วก่อความวุ่นวายในครอบครัว
เป็นแบบนี้นะฮะเป็นแบบนี้มายี่สิบปีแม่บอกครับ
ตรงนี้ค่ะเขาเมาเมาแล้วเป็นแบบนี้ตลอดก็ไม่มีสาเหตุเหมือนกัน
คือเป็นประจำเลยใช่ค่ะมาทุกวันก็เป็นทุกวัน
สิงห์เนี่ยเขาทำร้ายยายบ่อยไหม จ้า

แล้วเขาเอาไอ้

ครูคว่างคว่างถ้วยจามใส่

น้องผู้น้องก็ยืนห่าง

อืม คือดันประตู ไว้ไม่ให้ไม่ เดือประตูอยู่ประตู ข้างใน

เหตุการณ์ดังกล่าวชาวบ้านนะครับแต่ชาวบ้านเห็นใจผู้ก่อเหตุนะ
กับพ่อแม่ของผู้ก่อเหตุเนื่องจากชาวบ้านทั้งหมู่บ้าน
เอือมระอากับพฤติกรรมของผู้ตายที่ผ่านมา
ที่สร้างความเดือดร้อนทุกคนพูดตรงกัน ยี่สิบ ปีได้แล้ว
ล่าสุดตำรวจอนุญาตให้ประกันตัวกับผู้ก่อเหตุนะครับ
เป็นการปล่อยตัวชั่วคราวแล้วก็ พิจารณาแล้วว่าไม่มีพฤติกรรมที่จะหลบหนี
เป็นลักษณะการป้องกันตัวมากกว่าการตั้งใจทำร้ายครับ
แต่เรื่องของคดีก็คงต้องว่ากันต่อไปฮะ